พาไปดูคุณแพทย์นับประพา

ขยันทำงานด้วยทั้งงานในโซเชียล
งานในทีวีเธอทำหมดนะคะ

สงสัยคงติดความขยันทำงาน

แล้วก็ที่สำคัญงานพวกรีวิวต่างเนี่ย

บางทีก็พาเพื่อนหลานในบ้านนั่นแหละ
จอยด้วยกันมาสนุกด้วยกันนะคะ

ในแต่ละครั้งว่าร่วมรีวิวกับแม่

พัฒนาอัพสกิลขึ้นไปแล้วนะคะ

โบ๊ะบะนะคะตบคำกับคุณแม่แพทย์เนี่ยได้ดีไม่น้อยเลย
นอกจากนี้ยังมีลีลาการแดนซ์ด้วยนะคะเดี๋ยวไปลองดูกันเลยจ้า
โอ้โห หน้านิ่งแต่บอกเลยว่าท่าเป๊ะนะคะ
และที่สำคัญมีการตบมุกกันโบ๊ะบะด้วยนะ

วันนี้เราจะมารีวิวมังแคะ

ถูกแล้ว

มันยัมมี่มากๆ
นี่ไงเด็กเขาบอกไม่โกหกนะจ๊ะอร่อยก็อร่อยไปเลยแบบนี้ลีลาการโอ้โหการ ไม่ธรรมดานะ รีวิว

อย่าดีกว่าแจ๊กกะลีนถ้าแจ๊กกะลีนเล่นต้องประมาณเตรียมมุกประมาณสักสามวันก่อน
เมาพอเป็นอย่างดอกอย่างนี้เหรอ?